คือตอนนี้เนี่ยก็มีเสียงเรียกร้องว่าวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ

เอาละทุกชนิดในโลกใบนี้เนี่ยคงไม่มีวัคซีนตัวไหนจะกันติดได้อย่าง๑๐๐

แต่ที่มีประสิทธิภาพสูงนะแล้วก็ทันต่อการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
โดยเฉพาะที่กำลังเข้ามาในไทยเนี่ยนะฮะมันควรจะเป็นยี่ห้อไหนนะ

วัคซีนโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ยจะมีวัคซีนที่รัฐเขาจัดหาและฉีดฟรีให้ประชาชน
ใช่ค่ะอันนี้เป็นวัคซีนของรัฐ ถูกต้อง ซีโนแวคแอสตราเซเนกา วัคซีนทางเลือกของรา

เลือกที่จะต้องไปให้ทางเอกชนเขาเอาไปจำหน่ายให้กับประชาชนอะ ตามราคา ควบคุมอะ ครับ ก็คือโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนอะไปจัด ซื้อมาแล้วก็ไปขายให้กับประชาชนที่ต้องการฉีด
นี่ฮะวันนี้นายแพทย์บุญวนาศิลป์ที่เราไปคุยด้วยเนี่ยฮะ

ซึ่งจะเป็นวัคซีนทางเลือกสำหรับโรงพยาบาลเอกชน
นำมาให้กับประชาชนเนี่ยมันล่าช้ามาก
การสั่งซื้อวัคซีนผู้ผลิตระบุว่า
หลังจากเซ็นสัญญาแล้วจะใช้เวลาสี่เดือน
ถึงจะส่งวัคซีนไปยังประเทศที่สั่งซื้อได้นะ
แล้วการสั่งซื้อเนี่ยแน่นอนว่าบริษัทผู้ผลิตวัคซีนเนี่ย

เพราะมันจะมีเรื่องของการคุ้มครองดูแลอะไรพวกนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีหน่วยงานของรัฐไปสั่งซื้อให้
กับทางภาคของโรงพยาบาลเอกชน
แต่ตอนนี้เนี่ยทำไมมันช้าอย่างนี้
คือนายแพทย์บุญเนี่ยบอกว่า

โทรไปถามคนที่รู้จักกันสนิทกันในบริษัทผู้ผลิตวัคซีนที่ต่างประเทศเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยยังไม่มีคำสั่งซื้อ

แล้วที่ถามมาเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้เวลาสี่เดือนหลังจากเซ็นสัญญาแล้ว

เดือนตุลาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราสั่งห้าสิบล้านโดสก็ได้อยู่แล้วเขาให้อยู่แล้วเพราะว่าเขาอยากขายให้เรา
คือเขากลัวอย่างเดียวเวลาโดนฟ้องเนี่ยเขาไม่อยากรับผิดชอบ แต่เอกชนรับรองโดยตัวเองไม่ได้
เขากลัวว่าสั่งมาแล้วเกิดเราไม่เอาแล้วทำไงผมก็บอกว่า
แต่ถ้าหากว่าเพราะว่าเราก็รู้ว่าองค์การเพศสัตว์ไม่มีเงินนะ
ถ้าหากว่าเราไม่รับรองอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากสั่ง
แต่เมื่อวานนี้คุยกับพอวิทูลปรากฏว่าโรงพยาบาลเอกชนทั้งหมด

ห้า ล้านโดสฉะนั้นมันไม่มีปัญหาอะไร มัน
มันมากกว่าที่เราคิดต้องไว้เกือบสามเท่าตัว
นายแพทย์บุญบอกว่ารู้สึกว่าร่างสัญญาเนี่ย
มันไปอยู่ที่อายการสูงสุดสำนักงานอายการสูงสุด
ค่ะ คือขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หน่วยงานของรัฐเนี่ยซื้อวัคซีน
ซึ่งรัฐต้องซื้อแทนภาคเอกชนนะ
เพราะผู้ผลิตวัคซีนเนี่ยเขาจะขายให้กับรัฐต่อรัฐเท่านั้น
ทีนี้พอรัฐจะไปทำสัญญาซื้อขายอะไรกับใครเนี่ย
ไม่ว่าจะหน่วยงานไหนก็แล้วแต่เนี่ยร่างสัญญาต่างเนี่ย
เขาต้องให้ทางสำนักงานอายการสูงสุดเป็นผู้ตรวจสอบ
เอกสาร กฎระเบียบต่างๆ ถูกต้องชัดเจน อะไรไหมรายละเอียดความ ชัดเจนต่างๆ
วันนี้เนี่ยทางรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดนะครับ
ท่านประยุทธ์เพชรคุณต้องออกมาแถลงเลยนะฮะ
บอกว่าไม่มีร่างสัญญาส่งมาให้กับทางอายการสูงสุดเลยนะครับ

เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันว่าสำนักงานอายการสูงสุดเนี่ย
ทำให้เรื่องการจัดซื้อวัคซีนทางเลือกเนี่ยล่าช้า
คือเอาง่ายออกมาปฏิเสธว่าอายการสูงสุดไม่ได้เป็นจุดบอดที่ทำให้ล่าช้านะ ครับ
สำนักงานเรายังไม่ได้รับครับในมิติ